วัดเดียวกันนะครับวัดเหล่าขวัญนะฮะ

คือเตะอีกรูปนึงเข้าไปนะ
หงายเลยหงายแล้วไปกระทืบซ้ำอีก

ทั้งสองรูปถูกให้ออกจากวัดแล้ว
ไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนครับ
หนึ่งที โอ้ยังหนีเลยโลกทำไมทำงี้อะ ทีหนึ่ง อันนี้มันเกินไปหรือเปล่า คุณเทียนชัยห้ามคุณเทียนชัย

นะ แล้ว โอ้อย่างงี้ไม่ได้แล้ว
ขึ้นมา จะขึ้นมาโทรศัพท์เกินไปจริง

คนที่เตะเข้าไปพระที่เตะเข้าไปนะครับ
ก็คือพระธนพัฒน์เป็นพระลูกวัด
ส่วนฝ่ายที่ถูกเตะถูกทำร้าย

ปี พระรุ่งเรืองบอกว่ากำลังกวาดใบไม้อยู่นะ

ถามมองหน้ามีปัญหาอะไรเจอกันหลังเมนได้นะ
ขณะที่พระธนพัฒน์เนี่ยนะครับ

พอออกมาก็เดินปรีมาหาพระรุ่งเรืองอีก

พระรุ่งเรืองก็ตอบกลับไปบอกถ้าลูกผู้ชายจริงก็ไปตรวจฉี่สิ
คือมีการกล่าวหากันเรื่องของการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ

ธนพัฒน์ก็ยอมรับที่เตะไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ทำไปเพราะว่าโมโหชั่ววูบชั่ววูบนะครับ
โมโหพระรุ่งเรืองที่บอกว่าเขาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับ
สำนักงานพระพุทธศาสนาจะลงโทษเขาด้วยวิธีไหนเหรอ
เขายอมหมดแต่ถ้าทางคดีเขาพร้อมสู้
เขาบอกว่ามีพยานที่พระรุ่งเรืองเนี่ยมาหาเรื่องเขาก่อนนะฮะ
ตำรวจสืบสวนสพลาวขวัญลงพื้นที่นะครับไปที่วัดเหล่าขวัญ
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อเอามาเป็นวัตถุพยาน
นอกจากนี้ก็มีการสอบปากคำนะครับพยานแวดล้อม
แล้วก็ออกหมายเรียกพระธนพัฒน์ให้มา
พบพนักงานสอบสวนภายใน สามสี่ วันคาดว่าคงจะมาพบพนักงานสอบสวน
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ

คณะสงฆ์ตำบลเหล่าขวัญประชุมด่วนแล้วมีมติเลย
รูปเลยฮะให้สองรูปออกจากวัดเหล่าขวัญแล้วนะครับ